ยังผันตัวเองไปทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะ
ซึ่งก็รวมไปถึงนักร้องหนุ่มหล่อขั้นเทพ

ที่ตอนนี้หันไปเอาดีด้านธุรกิจส่วนตัว
และดูเหมือนว่าจะติดใจแล้วด้วย นะใช่แล้ว
ล่าสุดหนุ่มโดมก็ได้มีการเปิดโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่

เพื่อสร้างครอบครัวในอนาคตค่ะ
ขึ้นแทนเจ้าพ่อโปรเจกต์อีกคนของวงการ

ดนตรีสุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกของภาคเหนือ
ที่จะระเบิดความมั่นที่จังหวัดเชียงใหม่

เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ที่ทุ่มสุดตัว
อยากให้งานออกมาดีตามที่หวังไว้
พร้อมชี้แจงเรื่องงบที่ทุ่มแบบไม่อั้น

เจ้าตัวมองว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสม

และมองเรื่องอนาคตค่ะ
ก็เป็น music festival ที่เราจัดขึ้น

ใช่ครับของบริษัทเรารวมถึงตัวผมด้วยนะครับ
ก็พร้อมแล้วครับวันนี้

คนที่ร่วมน่าจะหลายหมื่นคนเหมือนกันครับ

หลายคนอาจจะเห็นโดมช่วงนี้เนี่ย

สิ่งที่เราชอบเราถนัดแล้วเราฝันไว้

ผมรู้สึกว่ามันเป็นประตูอีกบานหนึ่ง

ผมจะก้าวเข้าไปสู่สิ่งตรงที่ผมวาง